คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ในโลกออนไลน์ก็คึกคักกันใหญ่เลย
เพราะดาราหลายคนลงรูปย้อนวานกันนะคะ
แหมแต่บอกเลยนะว่าไม่รู้ว่าเป็นวันเด็ก

แต่ละภาพนี่โอ้โหจำไม่ได้เลย
วันเวลาผ่านไปหลายคนก็เปลี่ยนไปนะคะ

เริ่มกันที่สาวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักคนนี้กันก่อนเลยค่ะ
ทายกันดูสิคะนี่ใครเอ่ย

นางเป็นนางเอกใบ้ก่อนนางเป็นนางเอก

สาวน้อยคนนี้ก็คือหนูน้อยนิชานั่นเองนะคะ
เรื่องความน่ารักนี่ภาพมันฟ้องอยู่แล้ว

เพราะว่าอ่านยากด้วย เนาะนะ ตัวสะกดยากด้วยเออ
มาต่อกันที่หนุ่มคนนี้ค่ะหนุ่มมาสเข้มคนนี้นี่
ดีกรีเขาก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะเป็นถึงพระเอกวิกน้อยสี
เดาออกไหมดิฉันเดาไม่ออกถ้าไม่มีสคริปต์ก็คือเดาไม่ออก
คือสีผิวโดดเด่นมาแต่ไกล
เป็นพระเอกและสีผิวเข้มแบบนี้มีอยู่คนเดียว

ถูกต้องค่ะหนุ่มเกรทวรินทรนะคะด้านขวามือ
หนุ่มน้อยยิ้มโชว์ฟันสวยหลับตาปีใส่หมวกสีส้มนั่นเองนะคะ
คือเขาสูงมาตั้งแต่เด็กเลยนะตัวจริงก็สูงมากนะคุณผู้ชม
ขาวมากนะพี่เกรทขาวมากเลย
อ๋อ เชอรี่ร้ายกาดมากเลย วันนี้เขาหล่อคือจบนะ ยิ้มหวานเลย
แล้วเขาก็โพสต์แคปชั่นเอาไว้แบบนี้ว่า

ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และคุณลุงคุณยาย
ปั้นพวกเราสามคนมาด้วยความรักครับ

เด็กเล็กขอให้โตเด็กโตขอให้มา
มาหาใครมาหาเฮียหรือเปล่า พี่เกรทก็โสดอยู่นะ

ท้ายนางก็ลงนางไม่พลาดหรอกนะ
ปีนี้มาแปลกไม่รู้ว่ากลัวจะโดนขุดรูปสมัยใบละอ่อนหรือเปล่านะ
เจ้าตัวโพสต์ข้อความผ่านไอจีไว้แบบนี้
ไม่เล่นและไม่ลงรูปวันเด็กขอบคุณครับ
อันนี้เขาลงไว้ก่อนที่จะโพสต์รูปใช่ไหม
สักพักนึงเขาก็โพสต์ภาพนะคะคุณผู้ชม

รูปนี้มาทุกปีนะพี่บอยปกรณ์

หนุ่มใส่แว่นตาคนนี้มาพร้อมกับฟันเนี่ย

คนนี้เนี่ยภูมิใจนำเสนอรูปวัยเด็กของตัวเองสุด
ไหนอะ หนุ่มแดนวรเวทเองนะจ๊ะ

ก่อนมาเป็นนักร้องเขาเป็นเจ้าของธุรกิจ

ก็เหมาะเขาอยู่นะดูพุงเขาก่อนสิคุณผู้ชม
ใส่ชุดว่ายน้ำริมหาดให้แฟนได้เห็นความน่ารักในวัยเด็กนะ
แล้วเขาเขียนแคปชั่นแกล้งตัวเองเอาไว้แบบนี้
เมื่อคุณปั๊มหกแพ็คไม่ทันก่อนไปเที่ยวทะเล

ซิกแพคมันทำยากมีวันแพ็คไปก่อน

รักเด็กนี่หมายถึงรักน้องแพตตี้หรือเปล่า
แฮสแท็กไปว่ารักแพตตี้แค่นั้นก็จบ

ต้องบอกว่ารักดงรักเด็กเลยนะจ๊ะ
แต่ว่าหลายคนที่เติบโตขึ้นมาหล่อกันทุกคนเลย

เราสามคนก็รักเด็กเหมือนกันนะคะว้าย